ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ยกพวกตีกันหรือยังไร
แต่มีชายกับชายหญิงกับหญิงอะนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยแปลมามันเป็นเรื่องราวระหว่างสามีกับภรรยา
อ่ามีคลิปที่เกิดเหตุนะครับเกิดขึ้นที่สมุทรปราการช่วงกลางดึกคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีคนเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ จะเห็นว่ามีกลุ่มคนที่ทำร้ายกันนะฮะ
มาทราบว่าที่เห็นใส่กระโปรงแล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยอันนี้เป็นสาวประเภทสองนะฮะ

นี่ดูเหมือนผู้หญิงนะหรือจะสาวหล่อหรืออะไรไม่รู้

ทั้งจิกหัวทั้งตบทั้งเตะเตะแล้วเตะอีกเนี่ยไม่หยุดเลยอุ้ยตาย

มีผู้ชายคนหนึ่งโดนอยู่เหมือนกัน

แต่คนเจ็บเนี่ยคนหนึ่งคือผู้หญิงเสื้อแดงตรงนี้นะครับ
อีกคนนึงก็เป็น ผู้ชายที่ถูกรุมอยู่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่คนนะคะนี่ไม่ใช่กระสอบทรายเตะเอาเตะเอาขนาดนี้มันยังไงคะเนี่ย
ฝั่งหนึ่งก็ชายรุมชายอีกฝั่งหนึ่งทีแรกคิดว่าหญิงรุมหญิงนะฮะ
แต่ก็เป็นสาวสองนะฮะค่ะ

ก็หน่วยก้งหน่วยก้าน รูปร่างลักษณะมันก็จะนี่เห็นไหม ก็เหมือนผู้ชายไปทำร้ายเขาอะนะครับ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ลากผู้หญิงเสื้อแดงนะครับผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อไปขึ้นรถ
ในสภาพที่ผู้หญิงคนนี้สะบักสบอมแล้วฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนกับว่านี่นี่คือฝั่งที่มาทำร้ายเขาเนี่ยต้องการพาผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ไปด้วย
แล้วนี่ทั้งดึงทั้งฉุดไปนี่เห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยว
ษนะคะแขนเขาก็มีลากแขนได้ไหมต้องจิกหัวกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เข่าเข้าไป อีก น่วมแล้วมั้งน่ะ เออนี่ แค่นี้ก็ น่วมแล้ว เห็นไหม คือ น่าจะผมยาวหรือเปล่าคนนี้นะที่อยู่กับสาวสองเนี่ย เออเสื้อ ดำ เออแต่ฝั่งผู้ชายเขาก็กำลังกำลังจัดการผู้ชายคนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ ถามว่าแล้วผู้ชายคนหนึ่งไปไหนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าร้านสะดวกซื้อได้ อ่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เลยถูกผ่า เสื้อสีดำใช่ไหม น่าจะ ผู้หญิงเหมือนเห็นผมยาว เหมือนกัน ค่ะ

ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณจิรายุบุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปนะฮะ
เป็นร้านสะดวกซื้อข้างตลาดไทยรุ่งทิพย์คลองด่านที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ตรงนี้เลยนะฮะ พนักงานที่อยู่ที่ร้านเนี่ยบอกว่าตอนที่เขาทำร้ายกันเนี่ย
ไม่เห็นเหตุการณ์หรอก มารู้กันอีกทีก็คือฝ่ายชายที่บาดเจ็บมีแผลที่ศีรษะเนี่ย
วิ่งเข้ามาในร้าน แล้วนอกร้านมีเสียงดังเอะอะโวยวายเขาเลยล็อกประตูร้านกันเลย
เพราะกลัวว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายกันในร้านอีก
เนื่องจากยังเห็นวนเวียนอยู่ที่หน้าร้าน จนกระทั่งตำรวจมานี่ฮะ
ทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหลายก็เลยหนีหายกันไป
ส่วนคนที่เป็นคนถ่ายคลิปนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าช่วงเกาะช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปรอแม่อยู่ที่ลานจอดรถของร้านสะดวกซื้อนี่ตรงนี้แหละฮะ
จอดรถรออยู่รอคุณแม่อยู่ ช่วงเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
เห็นรถของฝั่งคนเจ็บจอดติดเครื่อง อยู่ข้างๆเขา ก่อนจะขับออกไปสักสิบห้านาทีแล้วกลับมาอีกรอบนึง จากนั้นกระ
ของกลุ่มคนก่อเหตุขับเข้ามาแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
หลังเกิดเหตุผู้ชายที่ถูกทำร้ายวิ่งหนีเข้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วได้ยินฝั่งผู้ก่อเหตุตะโกนบอก ที่ทำแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าผู้ชายคนนั้นที่หนีเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ไปขับรถชนเมียชนลูกตัวเอง แล้วพาเมียน้อยก็คือผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ย อุ้ย
ขึ้นรถหนีมา จากนั้นกลุ่มคนพวกนี้ก็พาผู้หญิงเสื้อสีแดง
ลากไปขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีหายไปทันที
ทางผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้ เขาชนลูกกับเมียตัวเอง
แล้วก็หนีมามาพร้อมกับผู้หญิงเสื้อแดงที่เขาบอกว่าเป็นเมียน้อย
นั่นแหละเขาบอกให้กับคนแถวนั้นรู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรมา

ผู้ชายเขาก็โดนลุมโดนหินตีหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็เขาก็เข้าไปในเซเว่นแล้วเซเว่นเขาก็ล็อกประตูไม่ให้เข้า
พออย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นผู้ชายที่รุมผู้ชายที่รุมผู้ชายเขาก็ขึ้นรถเก๋ง
โดยที่น้องผู้หญิงก็โดนอุ้มขึ้นไปด้วย เสื้อแดงเขาถึงออกไปจากตรงนั้น
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงก็คุณก็ใช้กำลังตัดสินไม่ได้ใช่ไหม

คุณก็ต้องไปแจ้งตำรวจว่าอุ้ยเจอแล้ว ผู้ชายที่ขับรถชนเมียชนลูก
แล้วก็มากับผู้หญิงอีกคนนึงไม่ใช่แบบ แล้วมารุมทำร้ายสองคนอย่างนี้เลยเหรอ
ท่านผู้ชมครับ ทางอันนี้ทางฝั่งของคนก่อเหตุเขาตะโกนให้ชาวบ้านแถวนี้รู้ว่า
มันเป็นอย่างนี้นะเป็นเรื่องแบบนี้
แต่คุณอัพจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้หมายเลขโทรศัพท์ของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
ผู้หญิงเสื้อแดงมานะฮะก็พยายามโทรไปหานะครับ แต่ไม่มีใครรับสายนะ
เราก็เลยไปตามความคืบหน้าที่สพคลองด่านนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธนูเพชรชมาเริกภูมิกับการสพคลองด่านเจ้าของพื้นที่
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุคืออาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ สี่มิถุนายนนะฮะ
ตำรวจสายตรวจวันนั้นได้ไปพาคนเจ็บมาที่โรงพัก
แต่คนเจ็บก็คือฝั่งของผู้ชายที่หนีเข้าร้านสะดวกซื้อ
เขาไม่ประสงค์แจ้งความนะฮะ ให้ข้อมูลอะไรด้วย แล้วไม่
เขาเดินทางกลับไปทันที ไม่รู้ไปหาหมอที่ไหนอะไรยังไง
หลังจากนั้นสองชั่วโมงมีผู้หญิงคนหนึ่งกับสาวสองคนนึง
มาที่โรงพักสพคลองด่าน มาแสดงตัว ว่าเป็นคนก่อเหตุ
รุมทำร้ายผู้หญิงเสื้อแดง บอกมาแสดงตัวด้วย
แล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วย เอ๊ะบริสุทธิ์ใจยังไง
นั่นน่ะสิคะ นี่ฮะ สองคนนี้นะฮะที่รุมทำร้ายเขาอยู่
ไปหาตำรวจที่โรงพักนะครับ โดยบอกว่าตอนนี้ พาผู้หญิงเสื้อสีแดงเนี่ย
กลับไปส่งที่บ้านแล้วก็ปลอดภัยดีทุกอย่างแล้ว
ถามว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุไปทำแบบนี้ทำไมสองคนนี้นะฮะอ้างว่า
เพราะผู้ชายคนเจ็บที่ว่าวิ่งหนีเข้าร้านสะดวกซื้อ มีเมียอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุขับรถไปรับผู้หญิงเสื้อสีแดงมาจากบ้าน
ซึ่งผู้หญิงเสื้อสีแดงก็มีสามีอยู่แล้ว ทำให้สามีของผู้หญิงเสื้อแดงไม่พอใจ
พาพักพวกขับรถไล่ตาม ไปเฉียวชนกันแถวสะพานข้ามคลองบางพลีใหญ่
แล้วทั้งสองคนไม่หยุดรถขับหนีมาถึงร้านสะดวกซื้อ
สามีของฝ่ายหญิงเสื้อแดงกับพวกเธอตามทันก็เลยมีการรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุได้พาผู้หญิงเสื้อแดงกลับไปบ้านแล้วเขาก็เคลียร์ใจกับสามีเขาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนฝ่ายชายที่ถูกทำร้ายก็กลับไปบ้านแล้วก็ไปเคลียร์กับเมียที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ทางฝั่งของนี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้กับสาวสองคนนี้คงจะรู้ว่าเดี๋ยวจะมีโครงมีคลิปมีใครถ่ายได้หรือเปล่า
กล้องวงจรปิดอะไรหรือเปล่าก็ เลยรีบไปหาตำรวจก่อน อ่าบอกมาแสดงตัวและแสดงความบริสุทธิ์ใจ ค่ะ อา
บริสุทธิ์ใจยังไง ตำรวจบอกตอนนี้เนี่ยได้ประสานไปยังคนเจ็บทั้งสองคน เรื่องไหนก่อน
ให้มาให้ปากคำแล้วนะครับ แต่ยังติดต่อไม่ได้คาดว่าน่าจะไม่อยากให้ความร่วมมือ
เพราะต่างฝ่ายเขาก็ต่างมีครอบครัวแล้วไงเขาก็คงแบบไม่อยากให้บานปลายกว่านี้
ผู้ชายที่ถูกตีเนี่ยพาผู้หญิงมาแล้วแฟนเขาก็ตามมานะครับตามมาเพื่อจะมาถามมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็ขับรถตามกันมาแล้วก็มีการเฉี่ยวชนกันแถวแถวคลองส่งน้ำเขตบางพลีนะฮะ
ใช่ แสดงว่าความเรื่องเป็นเรื่องชู้สาวเป็นหลัก เป็นหลักเรื่องพวกนี้ความหึงหวงนี่แหละครับ
คือทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยต่างไม่ประสงค์จะมาแจ้งความหรือว่ามาให้ปากคำนะฮะ
แต่ตำรวจบอกไม่ได้นะครับท่านผู้กำกับการสภ.คลองด่านนะฮะ
บอกอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าโอ้ยจากนี้ไป เกิดมีเรื่องมีราวกันก็ไปทะเลาะวิวาทกันต่อยตีกันแล้วก็เอาไม่เป็นไรไม่
ผมไม่ติดใจเอาความ ก็ชกกันทำร้ายกันทั่วเมืองสิ สภ.โอ้โห นั่นน่ะสิคะ คลองด่านบอกยังไงก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
เพราะว่ามีหลักฐานจากนี้ฮะคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะครับคนที่ก่อเหตุทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหานะครับเป็นคดีอาญา
คือข้อหาทำร้ายร่างกายและสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะ ซึ่งเป็นคดีอาญานะฮะ
ส่วนความวุ่นวายในที่สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องของคดีระหูโทษ แต่ถ้าเกิดคนเจ็บ อยากจะแจ้งความก็สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้
แต่ถ้าไม่มีใครแจ้งความตำรวจบอกเดี๋ยวแจ้งข้อหาเอง สำหรับกลุ่มคนที่ไปรุมทำร้ายเขา